มีอีกเป็นเมนูท้องถิ่นเป็นเมนูเด็ดเลยนะครับที่สุราธานี
ชื่อว่าไข่หวานไข่เค็มจะหวานหรือจะเค็มหรือจะเค็มหรือจะหวาน
ไปดูกันก่อนนี่ที่นี่เลย
เขาบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากที่ร้านนี้นะครับชื่อร้านเพื่อนเดินทาง
โอ้โหร้านนี้เนี่ยเขามีเมนูเด็ดนะครับชื่อไข่หวานไข่เค็ม
เป็นเมนูเด็ดประจำร้านแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคนนี้ครับ
วิลาซินีอินแก้วเจ้าของร้านก็บอกว่านี่เป็นเมนูท้องถิ่นนะครับ
นิยมทำรับประทานกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วล่ะจนกระทั่งเปิดร้านอาหาร
จึงนำเมนูไข่หวานไข่เค็มมาประยุกต์และปรับสูตรให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
ซึ่งก็มีลูกค้าหลายคนติดใจครับมาร้านนี้เมื่อไหร่เนี่ยต้องสั่งรับประทานหรือว่าสั่งเอากลับบ้านเป็นประจำเลยทีเดียวครับ อืม
แล้วก็ขิงเพื่อตัดคาวของไข่ไข่เค็มครับ เป็นไงน้องใบตองเห็นแล้ว ลักษณะ

แล้วก็น่าจะหวานหอม
เพราะว่าเหมือนเห็นใบเตยใส่ผสมลงไปด้วย

นี่ไงรสชาติเขาบอกว่าหากรับประทานตรงไข่แดงเนี่ย
มันจะได้ทั้งความมันและความเค็มเล็กน้อย

กลายเป็นรสชาติที่อร่อยเข้ากันได้อย่างพอดีเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ

มาเขาอ่านตามสคริปต์เขาบอกให้เน้นเสียงมา

ตรงไข่ไข่แดงของไข่เค็มมันจะมีความเหนียวด้วยค่ะ
มันก็จะให้แบบความรู้สึกเหนียวมันเค็ม
หวานหอมชื่นใจอร่อยในช่วงหน้าร้อนแบบนี้
มันครบไปหมดทุกอย่างและที่สำคัญคุณผู้ชมครับ
มันไม่เหม็นคาวของไข่เค็มด้วยนะ
เพราะว่ายิ่งทานร้อนมันจะรู้สึกโล่งใจ
แต่ถ้าร้อนมากเกินไปปากพองครับ ใช่ควรต้องเป่าก่อนนะอ้าวที่สำคัญ ไข่แดงนะครับจะกลมแล้วก็มีสีแดงสดเพราะว่าเป็นไข่เค็มไชยาอันเนี้ย ทีเด็ด เลยทีเดียว อ่าแตกต่างจากไข่หวานที่ทำด้วยไข่ธรรมดาทั่วไปนั่นเองบรรดานักเป่าก่อน ค่ะ อืมขึ้นชื่อไง ค่ะ

ที่ร้านเพื่อนเดินทางอยู่ตรงข้ามสวน
โมคพลารามอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ